ห้าแจ้งจุดสี่วันหนึ่งเพิ่มเติม ทางศูนย์มูลนิธิมังกรจะยกเลิกทำการเช็คยานพาหนะและนอกเขตโรงพยาบาล คนร้ายก็มาไงครับ คนร้าย ฮะ

เมื่อวานก็เห็นแม่มาซื้อของทุกวันเนาะ

จะมาซื้อของนี่ไง มันจะมาซื้อทอง มาถ่ายทองมาอะไรก็วัน ความ ระมัดระวัง
วันแรกที่แม่เห็นแม่เอาทองมาจำไง
เขามาสองวันแล้ว รูปร่างไงคนร้ายลักษณะแล้วไง เออมันมาสองวันมันมันมัน
หุ่นหุ่นแบบหนูแต่มันสูงกว่าหนูนิดนึง
มามาแบบลักษณะแบบไหนมาถึงใช้อาวุธ ลักษณะมาดูแบบมาดูขอดูทองขอดูไม่เห็นตอน
นี้ เส้นนี้เออชักปืนไม่เห็นแล้วหลบไปก่อนแล้วหนีก่อน ประตูประตูประตูเนี่ย ตอนเขาชักปืนตอนนั้น
ประตูเราลงข้างล่างตรง กลาง เออประตูกลางเลยลูก โอ้วิ่งเขา มี รถรอรับ อ๋อประตูกลางเลยนะ วิ่งไปเลย ใส่ ใส่เสื้อผ้าสีอะไรแม่
พอดูไหมเสื้อผ้าสีอะไร เสื้อผ้าสีอะไรครับ อ๋อมี ใส่หมวกไหมใส่หมวกแก๊ปอะไรไหม ฮะ มาแต่งชุดรัดกุมนะลูก แต่งชุด รัดกุมนะฮะมันแต่งชุดรัด

ทีนี้เสร็จแล้วก็ไอ้อะไรเขาเรียกอะไร
แบบถูกสะพายย่ามแบบเนี้ยสะพายแบบหนูนี่ลูก แต่แต่มันจะเป็นครับครับครับครับ

ปุ๊บมันก็กระโดดข้ามไปเลย ประมาณสี่สิบกว่าบาทครับเบื้องต้นประมาณสี่สิบสองบาทประมาณนี้ครับ ได้ทองมาเยอะไหม